คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุประทึกที่เกิดขึ้นที่พัทธลุงกันหน่อยนะครับ
คือเขาจะเลี้ยวพอเลี้ยวไม่พ้นแล้วไปชนคันอื่น

ทีนี้เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นตำรวจพยายามจะบอกให้เขาดับเครื่อง
แล้วก็ลงมาจากรถปรากฏคนขับรถขาวเนี่ย
พุ่งไปชนคันอื่นที่จอดติดไฟแดงอยู่อะค่ะ
คุณผู้ชมฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนอาจจะคิดว่า
เมาหรือเปล่าเสพยาหรือเปล่า
ในข่าวนี้มีคำตอบแต่เดี๋ยวให้ดูนะ
ว่าพอเขาพุ่งไปชนคันอื่นตำรวจต้องจัดการกับเขาแบบนี้ค่ะ
ตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
มีคนถามแต่ถ้าเกิดตำรวจไม่ทำแบบนี้
จะต้องมีรถอีกกี่คันที่เสียหาย
เพราะว่าจากเหตุนี้ตอนนี้รถที่เสียหายเนี่ย
ทั้งหมดหกคันแล้วดูข้างหน้ารถสิคุณผู้ชม
เขายังพยายามที่จะแบบเร่งเครื่องไปชนรถคันอื่นนะคะ

แบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะคลิปนี้ในติ๊กต๊อกเขามีการเอามาโพสต์ไว้นะ
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่สามแยกท่ามิรำที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงค่ะ
เก๋งขาวคันนี้คันต้นเหตุเนี่ยนะเขาจะเลี้ยวขวา
แต่ว่าเลี้ยวไม่พ้นไงแล้วก็เลยไปชนรถตู้โรงพยาบาล
คนขับรถตู้เนี่ยนะพยายามเคาะกระจกรถแล้วเปิดเปิดเปิดเนี่ย
ไม่ยอมเปิดค่ะแล้วหลังจากนั้นจอดนิ่งอยู่แบบนี้สักสิบห้านาทีได้
แต่พอตำรวจมาตำรวจบอกว่าให้ดับเครื่องลงจากรถนี่นี่
ตำรวจมาเคาะเรียกลงมาลงมาไม่ลงมากับเร่งคันเร่ง
เหยียบไปพุ่งชนรถคันอื่นที่จอดติดไฟแดงอะค่ะ แล้วฟิล์มก็ทึบเหมือนกันนะคุณนะ
มองไม่เห็นข้างในไง ทีนี้ทางเพจสภ.เมืองพัทลุงก็โพสต์ข้อความ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุนะ
ตำรวจก็รีบไปเลยค่ะไปคุมสถานการณ์ซึ่งจากเหตุการณ์นี้มีรถที่ได้รับความเสียหายทั้งหมด
เขามาจากทางแยกวงเวียนเอเชียสวนเลนเข้ามาเลยค่ะมาในช่องทางเดิน
ฝั่งออกจากตัวเมืองพัทธลุงแล้วตอนนั้นเนี่ย
รถที่ถูกเฉียวชนเขาก็รอจอดติดไฟแดงอยู่
ตำรวจก็เลยสั่งให้คนขับรถเก๋งคันนี้หยุดรถดับเครื่องยนต์
แต่เขาหักพวงมาลัยรถออกไง
เออทีนี้ พอหยุดรถคันนี้ไม่ได้
ตำรวจทำยังไงก็ต้องเอาอุปกรณ์ก็คือเหล็กทุบกระจกรถ
แล้วก็สั่งให้คนขับเนี่ยดับเครื่องแล้วก็เอาตัวมาสงบสติอารมณ์ตรงไหลทางก่อน

ถ้ายังนั่งอยู่บนรถไม่รู้จะพุ่งชนต่อไหมอะ
แล้วก็ให้ศูนย์นเรนทรเนี่ยนำตัวคนนี้ส่งโรงพยาบาลพัทธลุงค่ะ ครับ
ทีนี้ทีมข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราก็สอบถามไปยังสภ.เมืองพัทธลุงเลยว่า
คุณตำรวจคะเรื่องนี้มันมีความคืบหน้ายังไงบ้าง
สรุปแล้วคนขับคันนั้นเป็นอะไร
คุณอยากรู้ไหมว่าเมาหรือเปล่าหรือว่าเสพยามาหรือเปล่า
นี่ผลการตรวจออกมาแล้วนะคะ ครับ
ไม่เมา ไม่มียาเสพติด อ้าว
แปลกใจอีกไหมล่ะ เออว่ามันมาจากอะไรอะ แปลกใจฮะ
ตอนนี้ค่ะตัวคนขับรถเก๋งอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอก่อนให้เขาออกจากโรงพยาบาล
เดี๋ยวตำรวจจะเรียกมาสอบปากคำว่าเอ๊ะ
ถ้าไม่เมาไม่เสพยาแล้วมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
แต่เบื้องต้นนี่ก็คือผิดเรื่องขับรถประมาทนี่แหละนะคะ
ทีนี้มีการแชร์เรื่องนี้ลงในโซเชียลนะครับมีการแชร์คลิป
แชร์ภาพเหตุการณ์เล่าเรื่องให้ฟังนะฮะปรากฏว่ามีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งนะครับ
เข้ามาเขียนเป็นคอมเมนต์และเขียนแบบนี้ขอโทษแทนพ่อครับ
และเสียใจกับผู้ประสบเหตุทุกคนด้วยนะครับนี่ประโยคแรกนะ
แล้วทีนี้มีคนที่ใช้โซเชียลคนอื่นก็เข้าไปถามคนนี้แหละ
ว่ายังไงกันมันเกิดขึ้นได้ยังไงเผลอเหยียบคันเร่งหรือคันเร่งค้าง
ช่วยอธิบายยังไงกันครับตัวของผู้ชายที่มาคอมเมนต์ตอนแรกเนี่ย
ก็อธิบายแบบนี้ครับบอกว่าที่โรงพยาบาลเนี่ย
ผมคุยกับพ่อแล้วคนขับเป็นลุงนะเป็นผู้ใหญ่นะ
พ่อผมบอกว่าวูบครับแล้วมันไม่รู้สึกตัวอะไรเลย
ถ้าผมคิดนะก็น่าจะวูบแล้วเผลอเหยียบคันเร่งค้างไว้หรือเปล่า
ผมยังไม่แน่ใจเดี๋ยวผมต้องคุยกับพ่อผมอีกที
ประมาณนี้แหละครับเท่าที่ผมคิดได้
เพราะผมไม่ได้เป็นคนในเหตุการณ์แต่ทั้งหมดทั้งมวล
ผมขอโทษแทนพ่อครับเนี่ยเขาบอกขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นแทนพ่อด้วยนะครับ
ก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจเหมือนกันบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ
ถ้าเป็นอุบัติเหตุแล้วคุณพ่อมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า

ใช่แล้วก็เลยกลายเป็นคนที่เข้าไปคอมเมนต์ก็บอกกับลูกนะนะที่ออกมาคอมเมนต์
บอกว่าถ้าเกิดอย่างนั้นน้องก็ดูแลพ่อของน้องให้ดีละกันขอให้อาการดีขึ้น
และถ้าสมมุติเกิดว่ามีโรคประจำตัวหรือมีอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับการขับรถขับรา
ลูกหลานอาจจะต้องดูแลให้ดีด้วยเพื่อไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้อีกนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามต้องรอให้ตำรวจสรุปก่อนเนาะ
ผลการตรวจสุขภาพตรวจร่างกายอะไรต่างนานาเหล่านี้นะครับ